สวนสัตว์อุบลราชธานีก็ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกันนะคะ
น้ำท่วมสูงสองสัปดาห์แล้วระดับน้ำเนี่ยประมาณสักแปดสิบเซนติเมตร
คือในส่วนจัดแสดงสัตว์เนี่ยยังไม่ท่วมแต่รอบมันท่วม
ทางเข้านี่คือต้องพายเรือเข้าแล้วเหรอครับ?
รอบมันท่วมคือเหมือนเป็นเกาะอยู่เลยอะ
คุณธิติพรทองดีพันธ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานี
ต้องประกาศปิดให้บริการจนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลาย
คำถามคืออ้าวแล้วสัตว์ในสวนสัตว์มันจะโดนน้ำท่วมไหม
นั่นสิครับ มันจะอยู่ยังไงอดอาหารไหม
มนุยการสวนสัตว์บอกว่าก็จะดูแลสัตว์ในสวนสัตว์เหมือนเดิมนะคะ
เส้นทางขนส่งอาหารเนี่ยมันยังใช้ได้ตามปกติ
ส่วนพื้นที่เศรษฐกิจในตัวอำเภอเมืองอุบลราชธานี
การค้าเซ็นทรัลอุบลราชธานีก็ปิด
ปิดจนถึง สิบเก้า ตุลาคม หรือจนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะดีขึ้น
เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการและพนักงานนะคะ
ก็คือตอนนี้เส้นทางเข้าห้างเนี่ยน้ำมันท่วมสักเมตรหนึ่งเมตรกว่า
รถเล็กไปไม่ได้ต้องรถบรรทุกสูงเท่านั้นนะคะ

ใช่ น้ำล้อมเมืองทั้งคนและสัตว์ต่างก็เดือดร้อนนะครับคุณผู้ชม